พาไปที่ต้นตะเคียนคู่ที่บ้านวังห้างอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
จะมีต้นตะเคียนสองพี่น้องปกติเนี่ยเวลาคนไปขอพร
แล้วได้อย่างที่ขอก็จะไปแก้บนก็จะเป็นชุดไทยเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่แต่คราวนี้แก้บนด้วยเสื้อสายเดี่ยวกับกางเกงยีนขาสั้น
จริง สายเดี่ยว ใช่ค่ะ สายเดี่ยว สีเนี่ยสีบานเย็นสีแดงเนี่ยสายเดี่ยวเลยเหรอ เนี่ยเหรอ เกงขา สั้นด้วย
กางเกงยีนขาสั้นด้วยอะ เพราะมีคนบอกว่าแม่ตะเคียนไปเข้าฝัน นี่เอามาถวายแม่ตะเคียนเหรอ
บอกว่าชุดไทยมีเยอะแล้ว ใช่ชุดไทยมีเยอะแล้วเบื่อแล้ว
ขอชุดวัยรุ่นหน่อยเพราะอายุยังน้อยอยู่ อันนี้แม่ตะเคียนบอกหรือเขมสอนบอก
แม่ตะเคียนบอกจริง จริงค่ะเขาจะมีตะเคียนสองพี่น้องกำไรทองกำไรเงินเจ้าค่ะใช่ไหมคะ
คือก่อนหน้านี้เขาถูกลอตเตอรี่กันมาหลายงวดติดติดกันแล้วชาวบ้านแถวนี้นะ
ขาสั้นมาถวายก็เพราะว่าแม่ตะเคียนไปเข้าฝันบอกว่าไม่อยากได้ชุดไทยแล้วมีเยอะแล้ว
อายุยังน้อยอยู่ก็เลยนี่เลยจัดสายเดี่ยวแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยมาถวายแทนค่ะ
คำดูแล้วมันออกไปให้เขาตรงไง เขาก็เลยนับถือไว้เลย นับถือ แล้วถูกไปกี่งวดนะ งวดที่สามเนี่ยงวดนี้ถูกเยอะ ถูกคนละสามแสนสี่แสนนะ ถูกเยอะ คือชาวบ้านบอกว่านอกจากจะได้เลขเด็ดแล้วนะคะ

ติดอยู่ด้านหลังด้วยอะก็เลยเป็นข่าวดังอะค่ะสำหรับแม่ตะเคียนคู่ต้นตะเคียนใหญ่
วัดรอบต้นได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นิ้วนะคะเชื่อว่าเป็นต้นพี่ค่ะ
ส่วนต้นที่สองวัดรอบต้นได้ประมาณสิบนิ้วเชื่อว่าเป็นต้นน้องนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าชื่อกำไรทองกำไรเงินเจ้าค่ะสิบสองธันวาคมที่จะถึงนี้
มีคนที่เขาโชคดีจากการมาขอโชคขอลาบที่นี่อะค่ะอ่า
เขาบอกว่าเดี๋ยวสร้างสารให้แม่ตะเคียนใหม่
ทำพิธีอันเชิญแม่ตะเคียนแล้วก็จะมีคนมาร่วมพิธีกันเยอะมากเลยนะคะ
ครับคนที่แม่ตะเคียนมาเข้าฝันบอกแม่ตะเคียนสองพี่น้องนี่บอกอายุเพิ่งยี่สิบห้า
ใช่บอกยังวัยรุ่นอยู่ค่ะ ก็ขอเป็นสายเดี่ยวกางเกงขาสั้น
คุณเขียนมาสอนก็ยังได้อยู่นะ ดิฉันเหรอ
ก็ยังยี่สิบห้าเหมือนกันไง ใช่ใช่ สายเดี่ยวกางเกงขาสั้น
เดี๋ยวใส่สายเดี่ยวมาอ่านข่าว ค่ะ อ่าดีฮะเดี๋ยวรอดูครับ